แต่ว่าที่บริเวณอ่าวน้อยและอ่าวขั้นกระดาย
จังหวัดประจวบคิริขันนั้นเป็นพื้นที่
ที่กำลังได้รับผลกระทบจากปัญหาคลื่นกัดซ่อชายฝั่งนะครับ
แล้วก็ได้มีการเสนอโครงการในการก่อสร้างเขื่อนเพื่อป้องกัน
แต่ว่าหลายฝ่ายก็ออกมาคัดค้านครับว่า
จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยา
อีกทั้งการทำเขื่อนก็จะให้ความแรงของคลื่นที่กระทบชายฝั่งนั้นเพิ่มขึ้น เจ็ด เท่า
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเนื้อแพร่พงสุวรรณครับ
ท่อนไม้สนถูกนำมาวางเป็นแนวยาว
สำหรับกั้นคลื่นจากน้ำทะเลที่ซัดเข้าฝั่ง

หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดมรสุมครั้งใหญ่
จึงมีงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐ
ทำให้มีการสร้างกำแพงกั้นคลื่น

ซึ่งอยู่ห่างจากอ่าวขั้นกระดายไม่กี่กิโลเมตร
ก่อนหน้านี้มีชาวประมงร้องเรียนเรื่องคลื่นลมแรง
จึงเรียกร้องให้สร้างเขื่อนเพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง
ทำให้มีการเสนอโครงการ
ซึ่งจะก่อสร้างโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง
และจังหวัดประจวบคิริขันธ์
แต่ชาวบ้านอ่าวขั้นกระดายบอกว่า
ยังไม่มีหน่วยงานใดสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับรายละเอียดการก่อสร้างเขื่อน

เพราะเคยมีบทเรียนจากการทำกำแพงไม้สนกั้นคลื่น

กังวลว่าจะส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตในอนาคต
เราคิดว่าถ้ายิ่งเป็นปูนเนี่ยยิ่งร้ายเลย
คือเราเรามองอยู่แล้วว่าไม้ส่วนนี้มันเป็นบทเรียนให้กับเราแล้ว

นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลมองว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการถูกกัดซ้อชายฝั่ง

ส่งผลต่อระบบนิเวศของชายหาด
รวมทั้งอาจทำให้หาดทรายที่มีอยู่เดิมหายไป
คือพอเราเริ่มเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจ
ที่เราจะสร้างอะไรทุกตามที่มันลุกล้ำเข้าไปในทะเลเนี่ย
โดยเฉพาะโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างแหกแข็ง

หรืออาจจะมีบอกว่ามีขั้นบันไดเดินลงไปทะเลได้เนี่ย

จากเดิมที่คลื่นมันเคยมาสิ้นสุด
ณปัจจุบันเนี่ยกลายว่าณจุดนั้นมีแรงปะทะ

ผลก็คือการสะท้อน สะท้อนเอาทรายด้านหน้านั้นหายไป
กัดเซาะแนวที่ต่อจากกำแพงสุดสุดกำแพงตรงนั้นเข้าไป

อดคล้องกับมุมมองของนักอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อม
ที่มองว่าอ่าวมะนาวเป็นตัวอย่างความสมบูรณ์ของชายฝั่ง
มีคลื่นลมมรสุมคล้ายกับอ่าวน้อย
ไม่เกิดการกัดซ้อชายหาดมากนัก
และไม่มีการสร้างเขื่อนล้ำไปในทะเล
ขณะที่อ่าวน้อยก็ยังมีความเป็นธรรมชาติ
จึงไม่จำเป็นต้องทำเขื่อนกั้นขึ้นมา
อ่าวมะนาวอ่าวประจวบอ่าวน้อยเป็นชายทะเลติดกัน
มีภูเขาขั้นอยู่สองสามลูก
เขาล้อมหมวกเขาตามอกไล่ไปที่อ่าวน้อย

อันนี้อาจจะมีเกาะอยู่บ้างแต่จริงๆทะเลคลื่นก็เข้ามา
แต่อันเนี้ยอ่าวมะนาวเราจะเห็นว่าเขาอยู่ปกติมากเลย
แต่ทางแก้ไขคือไม่ต้องไปแก้มัน
เพราะว่าถนนอยู่โน่นไม่มีอะไรเสียหาย

แต่ถ้าเกิดเราไปตะลีตะเหลือกทำกำแพงต่อต่อต่อมา

โครงการก่อสร้างเขื่อน

จะแบ่งการก่อสร้างเป็น สาม ช่วง
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แต่เนื่องจากมีผู้ออกมาคัดค้าน
และยื่นหนังสือไปยังหน่วยงานต่าง

ทำให้กรมโยธาธิการและผังเมือง
เสนอทำการก่อสร้างเฉพาะในช่วงที่หนึ่ง

เนื่องจากถูกคัดค้านจากชาวบ้าน
ทำให้ต้องชะลอโครงการไว้ก่อน
แต่หลักของโครงการที่เตรียมวางแผนสร้าง

มีทางลาดสำหรับขึ้นลงเรือ

สามารถนำเรือขึ้นลงฝั่งได้

กรมโยธาธิการและผังเมืองจะระบุว่า

แต่การก่อสร้างยังต้องรอบทสรุป

ซึ่งถือเป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรง